จะไปขอพรกับแม่ย่านางเรือประมงโบราณ เป็นยังไง
เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้นะแม่ย่านางชอบหมูกระทะค่ะ ศูนย์นะเนี่ย ข้างบนเลขเจ็ดหรือเลขแปดเนี่ย ห้าหรือแปดแปดแต่ผมเห็นแปดนะ แต่มันก็เหมือนเลขเจ็ดนะ ดูได้หลายอย่าง
สายตาเนาะ เอาเถียงกันให้จบแล้วค่อยไปจุดเตาหมูกระทะ ถูกตอนนี้ยังเพิ่งอย่าเพิ่งจุดถ่านแต่จุดธูปเสี่ยงทายกันก่อน แล้วก็ถกเถียงกันตามที่แล้วแต่คนเห็นแล้วกันว่าจะเป็นอะไรแบบไหน แล้ว
มันก็สนุกดีเหมือนกันเวลาเราดูรูปทูปเสียงทายถูกไหม
เห็นเขาบอกว่าเถียงกันแบบนี้ครึ่งวันได้นะ

หยอกเล่นอ้าวทูปเสียงไทยที่จุดอยู่เนี่ยนะคะจุดอยู่ที่ร้านเฉลียวคาเฟ่อยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรี
ร้านเฉลียวคุณต้องดูแล้วคุณต้องเฉลียวแหละ

เฉลี่ยวใจว่าเอ๊ะทำไมต้องจุดกันด้วย
งั้นไปถามเจ้าของร้านค่ะคุณกัมพลเพชรประเสริฐนะ
คุณกัมพลบอกว่าที่มีการนำเครื่องเส้นไหว้แล้วมีการจุดทูปเสียงไทยเพราะว่าจะนำมาถวายแม่ย่านางเรือประมง
นี่ค่ะจุดแบบนี้แล้วก็เตรียมพวกหัวหมูไก่ขนมหวานสุราน้ำเขียวน้ำแดง

แต่ที่แปลกไม่เหมือนใคร

สังเกตซิว่ามีหมูกระทะด้วย

คุณกัมพลเล่าเลยค่ะพี่ดาวคุณชนะ
บอกงี้ว่านอกจากจะเปิดคาเฟ่แล้วนี่นะ
คุณกัมพลยังมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ด้วยค่ะระหว่างไปรับเหมาก่อสร้างรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ไปเจอเรือประมงโบราณจอดทิ้งไว้

เอามาประดับคาเฟ่อยู่ที่ร้านแห่งนี้แหละ
แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากที่เคยติดขัดกิจการไม่ดี
พอมีเรือประมงมาตั้งอยู่นะ

ได้โชคได้ลาบมาตลอดเลย
เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของเรือลำนี้แน่นอน
ก็เลยเริ่มถวายเครื่องเส้นไหว้ทุกเดือน

ก็เลยถวายพวกอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลา

ได้ทานอะไรแปลกใหม่ตามกระแสบ้าง

เลิกกินซีฟู้ดแป๊บนึงมากินหมูกระทะสักหน่อย

คุณจะโดนปะทะเดี๋ยวนี้

ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ในการถวายเครื่องเส้นไหว้
ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเคารพสัทธา
แต่ไม่แน่ใจว่างวดนี้ท่านจะพอใจหรือเปล่า
ถ้าท่านพอใจก็คงจะประทานสิ่งที่คุณกัมพลอยากได้มาให้เรา
ยนนี้นะคะ จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะ

เกิดว่าท่านพอใจแม่ย่านางชอบปุ๊บอะ
ครั้งหน้าเราก็ถวายอีกรอบ